กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์
พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงราย ท่านประธานครับ ตลอดระยะเวลา
เจ็ดปีเกือบแปดปีที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศ
โดยผ่านการยึดอำนาจปฏิวัติมาห้าปี และอีกสองปีไม่ค่อยเต็มใจแล้วครับ
มาก็เพราะว่าจะใช้คราบประชาธิปไตยแต่ใจเป็นเผด็จการครับ
สองปีที่ท่านบริหารประเทศเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันมีหลายเรื่องฮะ
ทุกวันนี้เนี่ยถ้าผมจะอภิปรายเรื่องไหนเพื่อนสมาชิกสองวันที่อภิปรายไปแล้วเนี่ยครับ
โดนทุกเรื่องอะครับ และที่ท่านตอบมาเนี่ยครับ
เวลาเราถามอะไรท่านก็ตอบอะไรก็ไม่รู้ครับ ถามช้างตอบม้าตอบ นอกประเด็นตามเรื่อง โฆษณาตัวเอง
แต่ท่านประธานครับสภาแห่งนี้ครับเป็นสภาที่เราจะต้องเอาเหตุเอาผลมา
พูดมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ท่านนายกมีอะไรแก้ตัวมา
ชี้แจงมาพี่น้องประชาชนที่บ้านรับฟังอยู่ครับ
แต่ท่านประธานครับผมเรียนท่านนายกจริงๆนะครับ ท่านประธานอยู่สภา ไม่ใกล้ไม่ไกลกับผมนะครับ
ผมผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีมาเป็นสิบสิบครั้งครับ
แต่ครั้งนี้มันดูวิเวกวังเวงมากครับ เพราะอะไรครับ
ท่านนายกสภาพดูไม่ค่อยดีฮะเสียงเหมือนเป็นหวัดเสียงเหมือน อู้อี้อู้อี้
แต่ว่ายังดีนะครับท่านนายกปรับตัวได้ดีมากครับเพราะว่าตอบพูดจาเหมือนเป็นนักการเมืองอยู่บ้าง
แต่เรียนท่านประธานนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ท่านไม่เต็มใจที่จะ ลงมาเล่นการเมืองแต่ท่านยังหวงอยากอยู่ในอำนาจครับ
วันนี้เนี่ยฮะท่านประธานลองดูสิครับเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านเราไปประชุมกรรมาธิการหรือไงครับ
สามร้อยกว่าคน เป็นผมเป็นนายกผมก็หนาวครับ
ท่านประธานครับ ผม จริงๆแล้วอยากอภิปรายหลายเรื่องครับ
พี่น้องในเชียงรายผมเดือดร้อนครับหลายคนเนี่ยจะต้องจบชีวิตไปโดยที่เขาไม่รู้เนื้อรู้ตัว
วัคซีนรอจะฉีดก็ยังไม่ได้ฉีดครับ แล้วแม้กระทั่งผู้บริหารจังหวัดนะครับ
จะต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางว่าวัคซีนจะส่งมาวันไหนยังไงบริหารไม่ได้อะครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตท่านประธานว่าผมได้รับมอบหมายจากทางท่านผู้นำฝ่ายค้านและพรรคเพื่อไทย
ให้อภิปรายเรื่องความล้มเหลวและการทุจริตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ท่านประธานครับ ก่อนหน้านี้เคยบอกไว้และเคยพูดไว้หลายครั้งนะครับว่า
ก่อนยึดอำนาจจะปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยุติธรรม
วันนี้ผมได้รับมอบหมายที่จะมาพูดถึงเรื่องมาตรารัฐธรรมนูญ
ในข้ององูด้านยุติธรรม และในวงเล็บสี่ในเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ผมขออนุญาต สไลด์นะครับ ท่านประธานเห็นไหมครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับกำกับดูแลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาตั้งแต่ปี สองพัน
ตอนนั้นท่านกำกับในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกครับ ขอดูด้วยผมนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ท่านก็ไว้วางใจให้พี่ใหญ่ของท่าน ลุงป้อมนี่แหละครับ
ให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมและกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
มีอะไรเกิดขึ้นครับ ลุงป้อมเป็นคนใจดี ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ เอ็นดูน้องเล็กให้น้องเล็กไปเป็นนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งที่ตาม
มาคืออะไรครับ มันเกิดความล้มเหลวผิดพลาดในวงการตำรวจครับ
เอาทหารมาเป็น ผู้กำกับดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นอีกกองทัพเหรอครับ
ซื้ออาวุธซื้อปืน และมีการบังคับบัญชาไปจากส่วนกลาง
ตอนนี้เนี่ยทำอย่างกับตำรวจเป็นลูกไล่เป็นเบ๊
อันนะครับที่พวกเราได้รู้มาว่าคุณใช้สีเขียว
แต่ว่าป้ายความผิดให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านประธานครับผมจะขออนุญาตวันนี้เราจะพูดกันด้วยเหตุด้วยผล
แต่ผมมีข้อสงสัย และมีคำกล่าวหาท่านนายก
ทั่วครับ มีอยู่อันหนึ่งซึ่งผมเห็นแล้วก็ชื่นชมนะครับเพราะว่าพี่ใหญ่เป็นคนที่ใจบุญ
สุนทานไปที่ไหนก็ไปทำบุญ มีการทอดกฐินยิ่งใหญ่ครับ
เขาเรียกว่าโคตระกฐินนะครับ ที่หลวงปู่คำพันธ์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งเป้าไว้ร้อยล้านครับ
แต่เกรงใจท่าน น้องเล็กพลเอกประยุทธ์นะครับ
ปรากฏว่าได้แปดสิบสองล้าน ในวันเวลาดังกล่าวครับ
หมายถึงอะไรครับ คนที่บริจาคหลักล้าน
ซึ่งเป็นตำรวจนะครับอยากใกล้ชิดกับลุงป้อม
ก็อยู่นอนชั้นเดียวกันที่โรงแรมในนครพนม ต่ำลงมาก็
ชั้นแปดชั้นเก้าก็ห้าแสนสองแสนสามแสนไอ้นั่นไม่ว่ากันครับ
เพราะว่าทุกคนก็อยากจะไปเกาะบุญบารมีของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านท่านครับ สิ่งเหล่านี้ครับ มันก็เลยเกิดความกินแหนงแคลงใจครับ
ผมมาวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะมายุแย่ แต่ว่ามาเล่าความจริงสิ่งที่ท่านไม่เคยรับรู้
หลังจากนั้นครับ ท่านประธานเชื่อไหมครับ
ลือว่าพบสตชน้อย
พลตำรวจโทใหญ่กว่าพลตำรวจเอก
ใครที่อยากเป็นสารวัตรจนถึงรองภูมิครับการนะครับ
ก็จะมีราคาตั้งไว้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย

แต่ว่าหนังสือพิมพ์สื่อต่างลงกันทั่วครับ
และข้อเท็จจริงที่ผมมีพี่มีน้อง

ใครที่รับตำแหน่งอยู่ที่โรงพักสำคัญสำคัญ
ก็จะ ตามจังหวะสาม ห้า เจ็ดแล้วแต่
ใครที่อยู่สพอซึ่งอยู่ในเขตผลประโยชน์เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นติดชายแดนมีแรงงานต่างด้าว
มีการ จับค้าของเถื่อนจับหวยจับบ่อนจับซ่อง
ท่านประธานครับ มันมีการ คิดค่าใช้จ่ายออกมาเป็นระยะระยะ
การจัดตั้งที่จะเป็นอาวุโสไม่มีครับ
แรงงานนี้โทษใครไม่ได้ครับผมก็ไม่โทษลุงป้อมนะครับ
เพราะลุงป้อมเป็นคนใจดี แต่ผมต้องโทษพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ
เพราะท่านทำให้การบริหารงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล้มเหลว
สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับท่านประธานครับ
วันนี้ผมไม่ได้มาอภิปรายท่านรองนายกนะครับ
แต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวนี้ครับมันสืบเนื่องมา
มีคนล่ำลือนะครับว่าเงินหายไปตั้งหลายพันล้าน
เป็นเหรียญสิงคโปร์ด้วยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
แต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าหลังจากนั้นครับท่านประธานครับ
หลังเลือกตั้ง พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา ก็บอกว่าไม่ได้ละ
พี่ป้อมก็เอาแต่น้องชายตัวเองทำให้มันเสียหาย
ทำให้ระบบตำรวจมันเละเทะ
แกก็เลยเข้ามาดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองครับ
และ กลาโหมก็ไม่ให้ลุงป้อม
วันนี้ครับผมอยากชี้แจงท่านประธานว่า
สาเหตุที่เราไม่มีการลงอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิทย์จันโอชา
เพราะลุงป้อมตำแหน่งลอยครับ

แต่ท่านไม่ได้มีอำนาจในการกำกับดูแลบริหารเลยครับ

ท่านประธานครับผมขออนุญาต คลิป สักประมาณสองนาทีครับ

ว่าหลังจากที่ พลเอกประวุฒิ ประยุทธ์จันโอชาได้มารวบอำนาจใน
ท่านไปให้นโยบายไปกำกับดูแล
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไงครับขออนุญาตท่านประธานครับ ผมต้องเป็นคนอนุมัติทั้งสิ้นอยู่แล้วนะ ในการทำงานปรึกษาหารือกันโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วันนี้ก็มาหารือกันในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ นะซึ่งหลายอย่างที่ได้จัดทำแผนแล้วก็คือแผนมันมีอันที่หนึ่งคือแผนปฏิรูป
ของสภานิติเอ้ยสภาอะไรสปทอะนะสปทใช่ไหมอันที่สองคือรับฟังความเห็นจากโน่นนี่มา ผมก็เอามารวบรวม

วันนี้สรุปก็คือเราต้องมีพัฒนาทั้งในด้านของทรัพยากรมนุษย์
เรื่องตำรวจเรื่องที่มาเรื่องการเจริญเติบโต เรื่องการปรับย้ายการเลื่อนตำแหน่ง นะการกำหนดมาตรฐานตำ
ป้องกันปราบปรามทำยังไง การเจริญเติบโตเป็นหัวหน้าสถานีเป็นผู้กำหน่วย
จะต้องโตอะไรมาบ้างนะมันจะต้องชัดเจนขึ้น
จากนั้นก็นำไปสู่ในเรื่องของการดูแลเรื่องของมาตรฐานรายได้ต่าง
นะเพื่อจะให้เขามีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง
ด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับ ในเรื่องของการที่จะกำหนดค่าตอบแทน
เงินเดือนมันก็มีเงินเดือนเท่ากันอยู่แล้วตามสัดส่วนของฆาตการทั้งหมด
ต้องไปดูภารกิจที่เขาพิเศษขึ้นมาจะดูแลเขาอย่างไร
คราวนี้ก็ต้องไปดูถึงพลเรือนตำรวจทหารด้วยทั้งหมดนั่นแหละ
ว่าจะแคปไว้ได้อย่างไรแต่ทั้งนี้นั้นมันขึ้นอยู่งบประมาณที่เรามีอยู่
วันนี้ถ้าวันนี้ยังไม่ได้คิดไว้ก่อน ถ้าเรามีรายได้เพิ่มขึ้น
จากการไปรูปเศรษฐกิจของเราดีขึ้นเราก็จะเพิ่มเติมตรงนี้ให้
สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือการที่ให้ตำรวจเขามีเกียรติยศศักดิ์
ก็คือที่อยู่อาศัย ใช่ไหมอาวุธปืน เรื่องของอะไร
ที วีวันนี้ก็เป็นการทั่วแล้วในกรุงเทพมหานครอยู่ที่การบูรณาการระบบการใช้งานให้สอดคล้องให้ได้
ท่านประธานครับ อันนี้เหมือนเป็น คำมั่นสัญญา
เป็นคำพูดที่ท่านไปให้นโยบายวันที่ท่านไปเป็นประธานคณะกรรมการ
ประชุมคณะกรรมการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านประธานครับตั้งแต่ลูกแถว
ตั้งแต่รองสารวัตรมาจนถึงตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อยู่ในกำกับดูแลของท่านครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมจะต้องขออนุญาต
ไม่พูดก็คงไม่ได้แต่เพื่อนสมาชิกเราพูดไปหลายท่านแล้วนะครับ
มันเกิดกรณีของผู้กำกับโจ้เฟอร์รารี่ ผมจะไม่พูดประเด็นนี้ครับท่านประธาน
เพราะว่ามีสื่อมีรายละเอียดต่างเนี่ยเขาพูดไปเยอะแล้วครับ
ไม่แน่ใจแม้กระทั่งบอกว่าขณะนี้เนี่ยมันได้รับความเป็นธรรม
หรือว่าได้รับความ จริงแค่ไหน ทางคณะกรรมการตำรวจสั่งฟ้องไปนะครับ
ข้อหารุนแรงครับมาตราสองร้อยแปดสิบเก้า ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ด้วยความทารุณกรรมโทษประหารชีวิตอย่างเดียวครับ
แต่ท่านประธานครับผมก็เชื่อว่ามีการต่อสู้คดีกันอีกนาน
แต่สิ่งที่อยากบอกให้ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็คือว่า
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจเนี่ยครับ ท่านไม่เคยออกมา
แสดงความรู้สึกรับผิดชอบครับ ผมถือว่าเรื่องโจ้เฟอร์รารี่เนี่ยครับ
เป็นผลิตผลที่มาจากความเลวร้ายของการกำกับดูแลของท่าน เพราะอะไรครับ
ท่านประธานครับ อันที่หนึ่งเนี่ยออกมารับผิดชอบกับพี่น้องประชาชนก็ไม่เคย
และอย่าลืมว่าคลิปอันนี้ครับมันเป็นคลิปที่เผยแพร่ไปทั่วโลก
พี่น้องประชาชนเราเห็นแล้วเราสะเทือนใจครับ ผมนึกถึงว่าถ้าเราเป็นญาติพี่น้องของผู้ตายครับ
เขาจะรู้สึกยังไงครับ ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนกับท่านประธานก็คือว่า
ท่านนายกเองก็มาตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจอีกแล้วครับ ผมขออนุญาตคลิปอีกสองอันนะครับ
ตั้งแล้วตั้งอีกครับ เดี๋ยวก็ตั้งคนโน้นเดี๋ยวก็ตั้งคนนี้
แต่สิ่งที่นายกไม่เคยรับผิดชอบเลยคืออะไรครับ ไม่เคยรู้ครับ
ผมว่าท่านดีอย่างเดียวครับ ดีตรงที่ทำให้ตำรวจคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ด
เป็นผู้กำกับและรวยโดยใช้วิธีการช่องว่างของกฎหมาย
ได้รางวัลนำจับจากการชี้จับรถหรูเอามาประมูล ขั้นตอนวิธีการ
ผมจะไม่พูดครับท่านท่านครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย

ท่านประธาน ประเทศไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันบิดเบี้ยวไปเยอะมากครับ หมายถึงว่า
ให้โอกาส บริษัทหนึ่งคนคนหนึ่งได้ผลประโยชน์
โจ้เฟอร์รารี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างครับ ท่านประธานลองให้เอ่อ
สัมปทานผมใต้ทางด่วนในใจกลางกรุงเทพสักแปลงสิครับ
ผมก็ทำมาหากินได้ ผมก็สามารถที่จะเป็นเศรษฐีได้
สิทธิพิเศษนี่ครับ และสิทธิพิเศษเหล่านี้ครับ
ท่านท่านครับมันไปให้บริษัทเจ้าสัวใหญ่ใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานยาสูบไม่ว่าจะเป็นที่ดินมักกะสัน
พวกเราเห็นแล้วครับเพื่อนสมาชิกชี้แจงแล้วครับ
บริษัทเจ้าสัวเนี่ยจากเคยรวย แปดหมื่น ล้าน
ก็เป็นแสนแสนล้านสัมประธานในสนามบินสุวรรณภูมิ
อย่างนี้กับผมสิครับ ผมคิดว่าคนไทยทุกคนก็มีสิทธิ์
แต่ทุกวันนี้นะครับพี่น้องประชาชน ไม่มีจะกินครับ
โดยความผิดพลาดของประยุทธ์จันโอชานี่แหละครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตเอาคลิปที่อยากจะให้ท่านประธานไปถึงเรื่อง
เกี่ยวกับโจ้เฟอร์ลารี่อีกนิดเดียวครับ
ผมถือโอกาสนี้ว่าจะใครก็ตามที่เอาคลิปนี้มาเผยแพร่นะครับ
ขอยกย่องครับ ท่านจะทำให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับต่อไปนี้พี่น้องประชาชนเราไม่โง่ดักดานต่อไปอีกนะครับ
เรามีมือถือ เรามีพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยที่สามารถจะฟ้องเอาคนผิดเหล่านี้มาได้ครับ
สิ่งที่ผมขออนุญาตท่านประธานต่อไปก็คือว่า
หลังจากที่ พลเอกประยุทธ์มากำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สิ่งที่ผมได้รับฟังต่อไปนี้ท่านประธานครับผมสลดหดหู่
แล้วมันตกผลกระทบไปถึงพี่น้องประชาชนครับ
ทุกวันนี้ครับ มีอยู่กองบัญชาการหนึ่งคำสั่งแต่งตั้งเพิ่งผ่านไปเมื่อต้นอาทิตย์เนี้ย
จะเข้าเป็น รับตำแหน่งเดือนกันยาอีกไม่กี่วันที่จะถึงตุลาวันที่หนึ่งเนี่ยครับ
เขาบอกว่าตำแหน่งผู้บัญชาการนะครับ คนลงสองร้อยไม่ได้ครับ สองร้อยล้านนะครับ
และไอ้คนที่ได้มันจะเท่าไหร่อะครับ ตัวผู้บัญชาการไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแต่งตั้ง ผู้การครับ
ผู้การก็ไม่มีสิทธิ์แต่งตั้งผู้กำกับครับ มีผู้กำกับอายุ ไม่ถึงสี่สิบ
แล้วมันจะอยู่กันยังไงครับ เรื่องเหล่านี้ผมไม่ว่านะครับ
สมัยตอนสมัยท่านนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์
เราไม่เคยเลวร้ายแบบนี้นะครับ ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งนะครับ
การซื้อขายตำแหน่งของตำรวจเป็นเรื่องอัปยศอดสูที่สุดครับ ตำรวจนั้นเป็นคนที่ถือทั้งกฎหมาย
ถือทั้งปืน สิ่งที่มันกระทบกับพี่น้องประชาชนคือยังไงครับ พวกนี้ลงทุนจ่ายเงินไปแล้ว
เอาคนงานเข้าลักลอบมาจากชายแดนก็ใช่ครับ
บ่อน ที่ ตำรวจ มีส่วนเกี่ยวข้องก็ใช่ครับ
ยิงกันตายในบ่อนสี่ศพก็เงียบครับ
เรื่องกระทิงแดงเงียบอีกครับ
และอย่างนี้เนี่ยเราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำกับดูแลตำรวจได้ยังไงครับ ท่านคงไม่รู้อะครับ
รอบตัวท่านรู้แน่แน่ครับ เรื่องเหล่านี้ท่านประธานครับ
ผลที่มันจะกระทบคืออะไรครับผมขออนุญาตสะท้อนให้เอ่
ท่านประธานผ่านไปยังนายกว่า ทุกวันนี้ครับ คนที่ลงทุน
ก็คือคนที่อยากได้ตำแหน่ง อยู่บางสพอที่มันดีๆนะครับ
เป็นสิบล้านเป็นยี่สิบล้านและเขาจะเอาความเป็นธรรมที่ไหนครับ
เดี๋ยวนี้ที่แย่ที่สุดก็คือไปหลอกจับ วางแผนล่อซื้อยากับพี่น้องประชาชนครับ
พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยระดับเล็กก็ไถกันเป็นหมื่น
ระดับใหญ่มาก็เป็นแสนระดับไต่มาก็คือเป็นล้านล้าน
แบบนี้ยาเสพติดมันจะหมดจาก สังคมไทยไปได้ยังไงครับ
สิ่งที่เดือดร้อนที่สุดท่านประธานครับทุกวันนี้พี่น้องประชาชนก็ทำมาหากินฝืดเคือง
มีคนที่จะเอาสินบนไปให้เอามาล่อ พี่น้องประชาชนก็ต้องตกระกำลำบากครับ
บางคนเนี่ยจะต้อง เอ่อฆ่าตัวตายบางคนก็ถูกกระทำอย่างที่
โจ้เฟอร์รารี่นี่แหละครับ ผมเรียนท่านประธานว่าตัวนี้ครับ
มันเลวร้ายมากมากครับ ตำรวจ
มันควรจะต้องมีการปรับปรุงที่ดีกว่านี้ พลเอกประยุทธ์ไม่เคยเหลียวแล
พลเอกประยุทธ์อยู่เฉยๆ และตอนนี้นี่ครับ
รับกับตั๋วรับกับตังค์อย่างนั้นเหรอครับ ท่านประธานครับ
งบอาจจะ สามสี่ หมื่นล้านเป็นงบปกติ แต่ว่ามันมีเงินนอกงบประมาณอยู่เยอะมากครับ
สิ่งที่ผมจะอภิปรายวันนี้นะครับผมกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุจริตชัดเจนครับ
นั่นก็คือโครงการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ หรือที่ว่าเราเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
หลักการก็คือว่า จะให้ประเทศไทยเนี่ยครับเป็นศูนย์รับรู้ทั้งโทรทัศน์โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารต่างๆเนี่ยครับ
โดยใช้ศูนย์อันนี้ครับ โดยร่วมมือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ท่านประธานครับ ผมคิดว่าตอนนี้แค่คิดมันก็ผิดครับ
คือสำนักงานคณะกรรมการวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สำนักงานนี้ครับท่านประธานครับมีเงินนอกงบประมาณเป็นแสนแสนล้าน
แต่เงินเหล่านี้ครับมาจากภาษีพี่น้องประชาชนครับ
กองทุนอันแรกที่จัดตั้งขึ้นมาก็มาจากเงินกองทุนจากรัฐบาล

แต่ว่ากองทุนเหล่านี้ครับท่านประธานสังเกตไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนพลังงานกองทุนกสทช.
เป็นงานชิ้นใหญ่เป็นงานที่มันเป็น เค้กก้อนใหญ่
ที่ พี่น้องเอามาแบ่งกันดูครับ
ท่านประธานเห็นไหมครับว่ากสทชเนี่ยครับ
งบคราวนี้ เจ็ดพัน ล้าน

มีการเริ่มต้นจะทำโครงการอันนี้
ตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาปีหกหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตชาร์จมาเลยครับพี่น้องประชาชนทางบ้าน

พี่น้องสามปอเขาอยู่กันมานานมากนะครับ
ขอขอไม่ใช่อันนี้ครับสไลด์อีกอันครับอันแรก
เอาใหม่ สไลด์
เป็นคลิปอันนี้ครับผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
กองทุนเกี่ยวกับกิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติ
หรือโทรคมนาคมแห่งชาตินี่นะครับ เป็นกองทุนที่มีเป็นแสนแสนล้าน
และคณะกรรมการกองทุนเนี่ยครับจะต้องผ่านการดูตัว
ผ่านการสัมภาษณ์พิเศษจากบุคคลสองท่านนี้ครับ
เขาปั้นโครงการอันนี้มานะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาหกหนึ่งครับ
คอรมออนุมัติหลักการใช้เงินกองทุนกสทช เจ็ดพันเก้าสิบห้า ล้านบาทครับ
และในเดือนกุมภานะครับขออนุญาตอันนี้ออกไปครับ
เอาสไลด์ที่เป็นตารางครับผมขออภัยด้วยครับ
ต้องเรียนท่านประธานว่าทางฝ่ายค้านเราเนี่ย
หาคลิป หาเอกสารลำบากยากเย็นมากนะครับ
แต่ว่า พฤติกรรมที่จะแสดงให้ท่านประธานกับทาง เอ่อ
พี่น้องประชาชนได้เห็นเนี่ยครับจะเป็นเรื่องที่ ส่อเจตนาชัดเจน
ไม่ใช่ครับคลิปที่เป็นตารางครับขออภัยครับ
ครั้งที่แล้วท่านประธานครับเหมือนกันเลย
ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ตำหนิเจ้าหน้าที่สภานะครับ
ผมอภิปรายเรื่องคล้ายๆกันแบบนี้ครับไบโอเมตริกไม่ไว้วางใจ
ท่านนายก เงินมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และก็ผ่านสตมก็คือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยครับ
สองพัน กว่าล้าน มีการทุจริตกันพันกว่าล้าน
มีการทุจริตกันเกือบพันล้าน ถึงเวลาผมถูกฟ้องครับ
แต่ไม่เป็นไรครับก็เป็นเรื่องต้องไปว่ากล่าวกันในศาล
แต่ว่าเราได้ติติงตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้เนี่ย
ก็ไม่เห็นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำอะไรเลยครับ
คลิปครับคลิปเมื่อกี้เห็นได้นี่ครับ
ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับก็ขออนุญาตว่าปากเปล่าไปก่อนนะครับ
เงิน เจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ยครับ จากกสทชเอามาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อที่จะจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุครับ ทีนี้ศูนย์รับแจ้งเหตุตัวนี้ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็มีการ ตั้งโครงการไว้และมีการทำสัญญา กับบริษัท
ซึ่งเขาถือว่าเป็นบริษัท ร่วมค้าเป็นที่ปรึกษาโครงการ
บริษัทนี้มีบุคคลภายนอกขออนุญาตเอ่ยนามไม่เสียหายนะครับ
แต่ว่าสองบริษัทนี้ครับท่านประธานที่ผมคิดว่ามันมีข้อสงสัยก็คือว่า

ใช่ใช่ ขออภัยท่านประธานกับที่ประชุมนะครับ
ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
โครงการอันนี้ครับเป็นโครงการที่มีการช่อฉนทุจริตกันอย่างชัดเจน
ผมเรียนท่านประธานว่าสาเหตุที่ผมต้องหยิบยกโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย
ที่ผมต้องบอกไว้อย่างนี้ก็เพราะว่ามันมีการ
ทุกอย่างผมต้องเป็นคนอนุมัติทั้งสิ้นอยู่แล้วนะ คลิปที่เป็นตารางอะครับเมื่อกี้ก็บอกกันไปแล้วนี่
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ที่ได้กรุณาส่งข้อมูลมาให้ทางพรรคเพื่อไทยและผ
ผมได้รับหน้าที่อันนี้นะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราจัดเตรียมไว้อย่างดีแล้วนะครับ
ก็ยังมีเรื่องผิดพลาด แต่ท่านประธานครับไม่เป็นไรครับ
ก่อนที่คลิปจะมานะครับผมขออนุญาตเล่าให้ท่านประธานฟัง
คือโครงการอันนี้ครับ มันมีการกลับไปกลับมามีการล็อกสเปค
และมีการเตรียม ผู้ที่จะได้งาน ผมขออนุญาตว่าป้าปากเปล่าไปก่อนนะครับ
โครงการอันนี้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีด้วยซ้ำไป
คิดก็ผิดแล้วครับ เพราะโครงการอันนี้เนี่ยครับ
จะมารวมศูนย์ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และจะต้องไป ดูเกี่ยวกับเรื่องการฉุกเฉิน
ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้ามีกรณีไฟไหม้น้ำท่วม
หรือว่ามีคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับของกระทรวงสาธารณสุขก็อยู่ในนี้ด้วย
แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะให้มารวมศูนย์กันที่ หนึ่งเก้าหนึ่งได้
เพราะอะไรครับเพราะทุกวันนี้นะครับผมมั่นใจว่าท้องถิ่นทำได้ดีอยู่แล้วครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยเห็นนะครับที่ภูเก็ตที่เชียงใหม่ที่เมืองใหญ่ๆในโคราชเนี่ยครับ
ท้องถิ่นเองเนี่ยจะมีจอสำหรับดูเกี่ยวกับเรื่องโทรทัศน์วงจรปิดเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งภัยฉุกเฉินดีอยู่แล้วครับ
แต่โครงการอันนี้ครับมันเป็นเค้กก้อนใหญ่ ที่ตั้งใจแล้วเตรียมที่จะทำทำให้โครงการดูดีทำให้โครงการดูหรู
แต่ที่ได้แล้วเนี่ยมันจะไปตกถึงมือใครหรือว่าออกไปถึงใคร

ท่านวิสารเจ้าหน้าที่โสดเขาแจ้งว่าคลิปตารางไม่มีนะครับมีแต่คลิปนายกตะกี้นี้ ท่านได้ โอ้
เมื่อกี้ได้โทรติดต่อกันไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แจ้งไว้แล้วมีแปดคลิปครับ
ผมมีปัญหาแบบนี้ครั้งที่สองนะครับท่านประธานครับ
เที่ยวที่แล้วก็เหมือนกันนะครับคลิปผมก็หาย
ทั้งทั้งที่ผมชี้แจงชัดเจนว่ายี่ห้อ
เดอร์มาล็อกเนี่ยมัน ห้าหมื่นกว่ายี่ห้อโลจีเทคนี่มัน เจ็ดพัน กว่า
คูณออกมาให้เห็นชัดเจนคลิปตัวนี้ก็หาย
เที่ยวนี้ก็มีอีกครับ มีก๊อปปี้ไหมมีก๊อปปี้ไหม ส่งไปใหม่นะ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตเอาว่าปากเปล่าไปก่อน

สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อให้ท่านประธานกับ
พี่น้องประชาชนได้รับทราบคืออะไรครับ

มันเกิดขึ้นมาเพราะ

ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งปีหกสอง

ป้อมดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทำมาหากินไปประมูลอาวุธยุทธโธปกรณ์
ไป เกี่ยวข้องกับตัว

ก็เป็นการทำธุรกิจตามปกติของเขา

พอลุงป้อมไม่ได้ดูแลเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกลาโหม
ปรากฏว่าคนของน้องเล็กก็เข้ามาแทนครับ
สิ่งที่ผมจะบอกท่านประธานก็คือว่า

การประมูลก็คือตามปกติไม่มีอะไรผิดกฎหมายฮะ
ท่านอาจจะต้องมาแก้ตัวกับผมว่ายังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อย

แต่พฤติกรรมพฤติเหตุเนี่ยครับ
มันส่อให้เห็นว่ามีการล็อกสเปค
ผมเรียนท่านประธานว่าบริษัทที่ว่านี้ครับ

บริจาคให้มูลนิธิป่าลอยต่อ

แต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะบอกท่านประธานก็คือว่า
มันเกิดความขัดกันระหว่างคนของพี่ใหญ่กับคนของน้องเล็ก
แต่ว่าไม่เป็นไรครับไอ้เรื่องนั้นเนี่ยเราท้วงติงติติงแล้ว
เขาไม่แก้ไขปปชก็รับเรื่องไป
เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อไม่เสียหายนะครับ
คนของ พี่ใหญ่พลเอกประวิตร
เขาก็ไม่ได้ไป ได้งานของกลาโหมกับตำรวจอีกต่อไป
แต่ลุงก็สงสารหลานนะครับ
ถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปแนะนำครับ
ผมฝากถามท่านผู้นำของพรรคภูมิใจไทยนะฮะ
ขอระบุเลย ลุงป้อมเอาไปแนะนำใช่ไหมครับ

ท่านวิสารพยายาม เพราะอภิปรายไม่วางใจ

มีเกี่ยวกับนวัตกรรม

เก่งหลายบริษัทแข่งขันกันเนี่ยไม่แตกต่างกันแล้วครับ
แต่บริษัทนี้ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เนี่ยครับ มีกำไรเพิ่มขึ้น หกเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะได้งานไม่ได้งานนะครับ
เพียงแต่อยากจะชี้ให้เห็นว่าขณะนี้เนี่ยครับ
สาเหตุที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเพราะ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ท่านท่านฟังนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการประมูลหนึ่งเก้าหนึ่งผมขออนุญาตพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ
ท่านประธานครับ มันเป็นที่มาของเรื่องที่ งบ เจ็ดพัน กว่าล้านเอาไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยหาคนที่จะไปรอรับงาน
พี่น้องประชาชนฟังดูดีนะครับว่าเออมีเหตุฉุกเฉินมีการเจ็บไข้ได้ป่วยจะต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
แจ้งมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยจะไปดูแลได้ทันทีเลยแต่ทุกวันนี้ครับ มันมี บริษัทเหล่านี้ครับ
เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องท้องถิ่นได้ดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยครับ
มันกลายเป็นว่ามันมีสับสนกลในมีตังทอนสาเหตุก็คือว่าประมูลซ้ำแล้วซ้ำอีก
ปีหกหนึ่งครับ พอถึงเวลาแล้วเนี่ยครับ มันก็มีการเริ่มประมูล
ก็กลายเป็นว่ายกเลิกครับ
ยกเลิกแบบไม่มีเหตุผล
เสร็จแล้วก็มีการใช้วิธีพิเศษอีกครับ
ในระยะเวลาไม่เกิน สองสาม เดือนครับ
สิ่งที่อยากจะให้ท่านประธานได้เห็นก็คือว่า
หลังจากมีการใช้วิธีพิเศษนะครับ
เกิดบริษัทที่ตัวเองไม่ได้ครับ
ก็เลยมีการยกเลิกอีกทีครับ
โดยบริษัทที่ปรึกษาอย่างที่ว่านี้ครับ
สิ่งที่ผมจะกล่าวหาท่านประธานก็คือว่า

ไม่ได้ไปกำกับดูแลอย่างชัดเจน
เอาแค่บริษัทที่ปรึกษาที่ผมจะยกให้ท่านประธานเห็นนะครับ

บริษัทนี้มีทุนจดทะเบียน

เป็นบริษัทที่ปรึกษาโครงการ เจ็ดพัน กว่าล้าน
คือโครงการ ศูนย์รับแจ้งเหตุเนี่ยครับ
และค่าที่ปรึกษาหนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านครับ
เดือนได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านครับ
หรือแม้กระทั่งเอารายละเอียดเกี่ยวกับ

ถูกอ้างกล่าวหามีการร้องเรียนกันนะครับ
มีคนไปร้องเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยครับ
ไปยื่นหนังสือร้องกับทางท่านนายก
กับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

สิ่งที่ผมกำลังจะเรียนท่านประธานก็คือว่า
เรื่องเหล่านี้ครับผมคิดว่า
ถ้าท่านนายกมาตอบว่าเรื่องมันยังไม่เกิด

โครงการเหล่านี้เนี่ยยังไงมันก็เหลว
ยังไงมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จ

เหมือนกับที่ท่านนายกให้นโยบายกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ว่าต่อไปเนี่ยจะต้องมีการทำเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสาร

ไม่ว่าจะเป็นการตรวจหน้าตาตรวจนิ้วมือ
หรือแม้กระทั่งต้องมีวิทยุสื่อสาร
มีเทคโนโลยีใหม่เกี่ยวกับเรื่องโครงการแจ้งเหตุ
ซึ่งตั้งเป้ามาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
แต่ท่านประธานเห็นไหมครับพอถึงตรงนี้เนี่ยครับ
เรื่องที่อยากจะให้ท่านประธานได้เห็นก็คือว่า

ผมกล่าวหาว่าตังทอนจะไปที่ไหน

เป็นการประมูลเป็นการแข่งขันกัน

มันเป็นเรื่องที่ท่านนายกจะต้องตอบครับ

แต่ว่าบริษัทตัวเองของใครก็ไม่รู้

แต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์แน่ก็คือใครครับ
เงินทอนไปหลังบ้านใครผมไม่รู้ครับ
เงินเหล่านี้มาจากภาษีอากรพี่น้องประชาชนนะครับ
เงินเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยครับท่านประธานครับ

เพราะอะไรครับเทคโนโลยีทุกวันนี้นะฮะ
เดือนเขาก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหม่
เดือนเขาก็ต้องมีความก้าวหน้าใหม่
แต่ท่านทำโครงการนี้อีกสองปีก็ไม่เสร็จครับ
เพราะจะต้องเอาไปติดตั้งรถตำรวจเอาไปติดตั้งทุกภูมิภาค
โรงพยาบาลทุกแห่งจะต้องมี

ถึงตรงนั้นขึ้นมาท่านจะแจ้งเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรทันครับ
เพราะทุกเรื่องเนี่ยครับณวันนี้เนี่ยท้องถิ่นเขามีของเขาอยู่แล้วครับ
เช่นเดียวกับการแก้ปัญหาวัคซีนนะครับ
ถ้าท่านปล่อยให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการแก้ไขนะครับป่านนี้จบแล้วครับ
ผมกล่าวหานะครับว่าโครงการเหล่านี้ครับ เจ็ดพัน กว่าล้าน
ส่อเจตนาทุจริตมีกลิ่นตุตุ และคนอื่น ที่นอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ใครรับผิดชอบล่ะครับ ตัวท่านเป็นคนกำกับดูแล ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมดูแลเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับท่านประธานครับผมกล่าวหาไว้เลย
แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันชัดเจนครับท่าน

ธันวาครับคอรมออนุมัติ
ปีหกหนึ่งนะครับ เดือนกันยา
ประมูลครั้งที่หนึ่งครั้งที่ ตั้ง
ตั้งคณะกรรมการนะครับ เมอรินลิน
เดือนกุมภา และพอเดือนสิงหานะครับ
ท่านก็มีการล้มประมูลโดยวิธี อี บิดดิ้ง
เดือนกันยามีการประมูลครั้งที่สองอีก
แต่การประมูลครั้งที่สองเนี่ยนะครับ
กลายเป็นว่าท่านใช้วิธีคัดเลือก

ก็กลายเป็นว่าคุณสมบัติไม่ครบอีก
ท่านก็เลยเลื่อนมาว่ามีการประกวด
ครั้งที่สองในเดือนกรกฎาคมปีนี้ครับ

ที่ยังไม่เซ็นสัญญานี้คงจะต้องรอ

กรกฎายี่สิบสี่สิงหา

ใครมี ธุรกิจใครมีฝีมือ

แต่ว่าความโปร่งใสความเป็นไปได้ท่านประธานครับ

ปรึกษาโครงการตั้ง เจ็ดพัน กว่าล้าน

ผมขออนุญาตย้อนกลับนะครับเรื่องนี้

จะฉายชัดเจนนะครับว่ามีการ

มีการวางแผนกันยังไงที่แยบยนต์

เดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าครับ

จากการที่เดือดร้อนเรื่องภัยโควิด
ตำรวจนอกแถวตำรวจอัปยศ

สิ่งที่มันเลวร้าย

สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับมันมีอยู่สามอย่างครับ
แสวงหาแบ่งปันวางเฉย

ไหนขณะนี้ก็มีเรื่องแรงงานต่างด้าวเข้ามาอีก
ทั้งนั้นนะครับ พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ย
ได้แล้วแบ่งปันก็จบครับ
แต่พอได้แล้วเนี่ยวางเฉยก็ไม่มีเรื่องครับ
ทีนี้พอมันได้เงินมาไม่วางเฉย
หรือมีปัญหากันเนี่ยครับเขาก็ไม่วางเฉยครับ

จากนี้ไปจะมีโจ้หนึ่งโจ้สองโจ้สามนะครับ
ท่านประธานครับ ขอให้เห็นใจพี่น้องประชาชน
ผมไม่มั่นใจว่าท่านนายกไปสั่ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไงเพราะคนของท่านนะครับ
ไปให้ความเอ็นดู ไปให้สิทธิพิเศษกับผู้ต้องหา

เป็นเพียงแต่กีดขวางการจราจร
ละเมิดสบคละเมิดพรกฉุกเฉิน

เอาตำรวจไปลุมจับซ้อมเป็นสิบยี่สิบคน
ท่านประธานครับผมเสียดายนะครับ
ที่ทำให้การอภิปรายครั้งนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ
แต่ผมกล่าวหาชัดเจนครับว่าโครงการ วิทยุของหนึ่ง

ที่รับเงินมาจากกสทช เจ็ดพัน กว่าล้าน
และผลประโยชน์ตรงนี้ครับจะไปถึงใครยังไงนะครับ
ผมเรียนท่านนายกว่าขอท่านใจร่มๆหน่อยครับ
คนที่ได้งานเขาก็ต้องบอกนะครับ

ผมกล่าวหาท่านนายกว่าอันนี้ครับเป็นเรื่องทุจริต

เรื่องเหล่านี้มันไม่มีใบเสร็จแน่นอนครับ
แต่ว่ามันก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์พูดจา
มีหลักฐานอยู่ในวงทั่วไปครับ
สิ่งที่อยากจะขอท่านประธานว่าในอันดับท้ายๆครับ
วันนี้ทุกหย่อมย่าของประเทศไทย มันเดือดร้อน
ผมไม่อยากใช้คำพูดว่าระบอบประยุทธ์นะครับ
เมื่อกี้ที่ผมขึ้นมาเห็นเนี่ยครับ
ต่อมาเป็นท่านสนทิ
แต่หลังนั้นก็จะมีท่านอนุพงศ์มีท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยาวนานมากครับ ยึดอำนาจปฏิวัติ
ท่านก็ยังทวง บริหารประเทศโดยคสชอีกห้าปีครับ
และสองปีนี้ฮะผมกล่าวหาท่านชัดนะครับว่า
ท่านเป็นเผด็จการในคราบประชาธิปไตยครับ
แต่สิ่งที่ผมคิดว่า ไม่แน่ใจท่านนอนหลับ สบายดีอยู่หรือครับ
ท่านประธานครับท่าน พลเอกประยุทธ์บอกว่าท่านไหว้พระ ทุกวัน
แล้วก็รับรองว่าท่านไม่ทุจริตแน่นอน
ท่านเชื่อผมหน่อยไหมครับ
ท่านหาคนที่ไว้ใจได้คนที่เชื่อใจท่านได้
อย่าเอาคนที่รอบข้างท่านนะครับ
ท่านลองเอาไปให้สืบดูพี่น้องประชาชนนะครับ
ว่าทุกวันนี้ครับ ใครพูดถึงท่านยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตท่านประธานในเวลาที่เหลือนะครับ
ผมอยากถามว่าการที่ท่านไหว้พระทุกวันนี้ครับ

ท่านได้เห็นมีการทุจริตคอร์รัปชันใน วงราชการไหมครับ
ประเทศเราเนี่ยครับ ท่านมีบุคคลรอบตัวทุจริต
หลายครั้งหลายคน แต่ท่านก็ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
หูหนวกตาบอด แต่ถึงเวลาขึ้นมานี่ครับ
นกมีหูประตูมีตานะครับ
ท่านประธานครับความล้มเหลวในการบริหารโควิดของท่านเนี่ยครับ

ค้าความตาย ทำให้พี่น้องประชาชน ล้มตายโดย
ไม่มีโอกาส ตายแปดโมงเผาเก้าโมง
ญาติพี่น้องที่จะไปวางดอกไม้จันทร์ยังไม่ได้เลยครับ
เชียงรายผมฮะท่านประธานครับมันอเนจอนาถตรงที่ว่า
มีคนที่ป่วยโควิด เป็นผู้มีอายุครับ
เขาค่ำแค้นมากรู้ตัวว่าลมหายใจสุดท้ายจะมีอีกไม่นาน
แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือลูกก็เป็นหลานก็เป็นครับ
เขาขอผมว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าพาเข้ามากรุงเทพ
เขาจะมาหาพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เขาพูดเล่นๆกับผมนะครับ จะขอไอใส่หน้าเอาโควิดให้
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับท่านประธานครับ
เป็นเรื่องที่เขาคั่งแค้นคับแค้น
ผมเรียนท่านประธานว่า ประเทศไทยเราเนี่ย
เรายังต้องการนายกที่มีวิสัยทัศน์ เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านอีก
หลายหลายประเทศครับณวันนี้เนี่ยผมมั่นใจฮะ
ท่านแสดงความจริงจังตั้งใจอยากแก้ปัญหา
แต่เรียนท่านประธานว่า ท่านไปไม่ได้ครับ
เพราะว่าการตัดสินใจที่ท่านทำมาเนี่ย
มันล้มเหลวตลอดครับ ทั้งปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ปัญหาเรื่องการปิดกิจการปัญหาที่ล็อกดาวน์

แค่เรื่องเดียวครับ มันยังมีอีกหลายๆเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นทาง รถไฟรางคู่
เสียดายไม่มีเวลานะครับ แสนกว่าล้านนะครับ
พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยต่ำกว่าราคากลางสายเหนือสายอีสานเนี่ยครับ
แค่ร้อยกว่าล้านอย่างเงี้ยครับและนายกก็ทำเท่ขณะนี้
กำลังตั้งคณะกรรมการอยู่ถ้าโครงการนี้จบ
เขาจะคิดยังไงครับ ผมไม่บอกว่าล็อกสเปคหรือไม่
แต่ผมขออนุญาตเอาท่านนายกตรงๆเนี่ยครับ รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ได้ไม่ได้เนี่ย
รัฐมนตรีอาจจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ตัวนายกเนี่ยครับ
ผมไม่เรียกร้องให้พี่น้องที่เป็นสมาชิกฝ่ายรัฐบาลมาร่วมกับผมนะครับ
แต่ผมเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังเรื่องนี้ครับ
ท่านนายกลองให้คนสนิทที่ท่านไว้ใจได้นะครับ ลองไปแอบแอบถามดูว่าทุกคนเขาพูดถึงนายก
ประยุทธ์จันทร์โอชายังไงบ้างครับ ผมคิดว่า ในบรรดานายกที่มีในประเทศไทยขึ้นมาเนี่ยครับ
ท่านจะเป็นคนที่ถูกจารึกจดจำในทางที่เลวร้ายที่สุดครับ
ผมอ่านหนังสือหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลย
ขุนสุดนายทุนศักดินาพญาอินทรีมีอันหนึ่งที่ผมขออนุญาตประทับใจแล้วก็บอกไว้ที่นี่ครับ
เมื่อการปฏิวัติ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ครับ มีเอกอัครราชทูตของอเมริกา
ทำหนังสือรายงานไปตอนนั้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าเมืองไทยปฏิวัตินะครับ
จะล้าหลังไปร้อยปีครับ และจะทำให้เมืองไทยไม่โต เมืองไทยจะมีปัญหาเป็นเด็ก
ถึงวันนี้ท่านประธานครับนายกประยุทธ์ยังไม่รู้ว่าโลกมันเจริญไปถึงไหนแล้วครับ
ผมไม่อยากตำหนิว่าในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ ท่านจะซื้ออาวุธเรือดำน้ำไปทำอะไรครับ
มันฆ่าโควิดเชื้อไวรัสหนึ่งเก้าได้เลยครับ มันฆ่าละอองฝอยเหล่านี้ได้เหรอครับ
โลกทุกวันนี้นะครับผมดูข่าวตาลิบันนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันใช้เลเซอร์ยิงอากาศยานกันแล้วครับ
เดี๋ยวนี้นี่มันตั้งฐานยิงนิวเคลียร์มาจากนอกโลกแล้วครับ
ท่านประธานครับท่านเลวร้ายมากและผมคิดว่าท่านใจดำนะครับ
ผมขออนุญาตว่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่เสียชีวิต เขาต้องเสียน้ำตาต้องพลัดพรากจากคนที่รักไม่มีวันกลับครับ
เพราะสาเหตุพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นแก่ตัว อยากครองอำนาจภายใต้ซากศพของชีวิตคนไทย
ท่านเอาความตายของพี่น้องประชาชนคนไทยมาแลกกับการยื้ออยู่ในอำนาจของท่าน
ทำไมท่านใจดำขนาดนี้ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ลองดูสิครับ
เผาศพ ฝังศพ ญาติพี่น้องไม่มีสิทธิ์ครับ ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้สึกตัว
ผมเรียนท่านประธานว่าภาพหดหู่เหล่านี้ครับมันบ่งบอกถึงความล้มเหลว
ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลายคนนะครับ เราได้รับข่าว คนใกล้ชิดญาติพี่น้อง
คนใกล้ตัวเราโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เขาไม่มีโอกาสนะครับ
เขาจะต้องเสียชีวิตโดยความโง่เขลาเบาปัญญาการแก้ปัญหาผิดพลาดของผู้นำประเทศแบบนี้เหรอครับ
วิสัยทัศน์ที่ท่านทำไว้เนี่ยครับ ท่านเห็นภาพที่บรรจุศพแบบนี้ครับ
ท่านอาจจะเคยดูในรูปในทีวีก็ดูผ่านๆไป แต่ผมยังเชื่อว่าญาติพี่น้องท่านไม่ได้ตายด้วยสาเหตุอย่างนี้
เหมือนพวกเราครับโดยเฉพาะสส เราไปเห็นพี่น้องประชาชนที่ทั้ง ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
มันสุดๆแล้วครับมันไม่เหลืออะไรแล้วครับท่านประธานครับ
อยากถามท่านพลเอกประยุทธ์ว่าการที่เอาศพไปเผาไปฝังโดยที่เขาไม่มีโอกาสที่จะร่ำลา
วันวันกี่ร้อยศพครับ ตอนนี้หมื่นกว่าศพเข้าไปแล้วครับ
แล้วมันจะมีอีกกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นศพครับท่านประธานครับ
ผมอยากเรียนท่านประธานผ่านไปถึง ท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ
ผมมั่นใจว่า ถ้า คนเราอายุไม่ถึงร้อยปี
ผมยังคิดว่าท่านพลเอกประยุทธ์ยังอยู่อีกนานนะครับ
แต่ถ้าวันใดที่ท่านมีโอกาสได้ ไปพบ ดวงวิญญาณเหล่านั้น
ไปพบบุคคลที่เขาตายด้วยความผิดพลาด
จากการบริหารประเทศของท่าน
ดวงวิญญาณเหล่านั้นคงจะต้องถามนะครับว่า
ทำไมไม่เอาวัคซีนมาให้ผม
ทำไมไม่เอาวัคซีนดีมาให้ฉัน
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตท่านประธานว่า
ก่อนหน้านี้ท่านเคยพูดวัคซีนมีเต็มมือ
แต่ทุกวันนี้ครับตัวเลขขณะนี้เนี่ย
เรารู้รู้เห็นเห็นกันนะครับว่า
มัน เช็ค ตรวจก็ไม่ครบ
กดตัวเลขผู้ป่วยตรวจตัวเลขผู้เสียชีวิต

ผมคงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วครับ
สิ่งที่อยากจะขออนุญาตเป็นสุดท้ายนะครับ
ต้องขอใช้กรอนนะครับ
ซึ่งกลั่นมาจากหัวใจของท่าน

กรอนเหล่านี้ครับ มันอาจจะล้าสมัย
มันอาจจะดู ไม่ถูกใจวัยรุ่นนะครับ
แต่ผมคิดว่าถ้าท่านประยุทธ์ฟังดี

ถ้าท่านจะเป็นวีรบุรุษหรือท่านจะเป็นซาตาน

ท่านจะลงแบบหลังเสือแบบสวยๆงามๆ
ท่านมีไม้ค้ำยันไม้ค้ำยันหักไปกี่ต้นแล้วนะครับ

ประยุทธ์จันทร์อับเศร้า หมองสี
ศรัทธาบารมีหมดสิ้น
คนขับไล่ทั่วธานียังอยู่ได้รือ
เห็นโรงศพยังไม่ดิ้น

โฆษกผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ

แล้วก็ขออภัยท่านที่เอาข้อมูลมาให้เรานะครับ

การ ฉายสไลด์ของผมอาจจะไม่สมบูรณ์
แต่ว่า จะพยายามเอาไปแถลงข่าวแล้วก็ให้เห็นนะครับ
แล้วก็จะใช้โอกาสนี้นะครับได้ ขอบพระคุณท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เชื่อว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาคงจะสุขภาพแข็งแรงหลับสบาย
แล้วอย่าเพิ่งตายไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ